พาคุณอาริยาคุณผู้ชมไปประจวบคิริขันกันหน่อยพาไปดูเต่า
เป็นเต่ากระตัวหนึ่งนะคะปกติแล้วเต่ากระเนี่ยมันจะค่อนข้างตื่นคน
คือถ้าเจอคงเจอคนอะไรมันจะไหว้หนีแต่ตัวนี้นอกจากไม่ตื่นคนแล้วค่ะ
ว่ายน้ำมาเจอคนตรงเวลาเป๊ะทุกวันเลย เป็นเต่ากระเพศเมียนะคะ
อายุสองปีขนาดตัว สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรยาวห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยค่ะ
ว่ายน้ำหากินวนเวียนอยู่บริเวณสะพานปลาทับสแก่ที่ประจวบคีริขัน
คุณรู้ไหมมารออะไร รอรับหมึกจากชาวบ้าน รออะไรคะ อ๋อ
คือชาวบ้านเขาจะไปตกหมึกตกปลากันที่สะพานปลาใช่ไหมคะ
มันก็คือมารอเลยให้ชาวบ้านให้หมึก
พอมันอิ่มปุ๊บมันก็ไหว้กลับไป
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าเต่ากระตัวนี้มาตรงเวลาเป๊ะทุกวันเลย
ช่วงเช้าจะมาตอนอากาศยังไม่ค่อยร้อนคือหกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้า
กินอิ่มเสร็จปุ๊บอันนั้นก็ไหว้กลับไป
สักพักเย็นใกล้ค่ำนัดกันไว้มาค่ะ
เขาบอกว่าเห็นแบบนี้ติดต่อกันมาสี่วันแล้วนะคะ
นางสาวสุรีรัฐแต้ชูตระกูลประธานกลุ่มอนุรักษ์ทัพสแก่บอกว่า
ทะเลทัพสแกนมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแล้วก็อุดมสมบูรณ์
ดีใจที่เห็นเต่ากระมาว่ายน้ำหากินแถวนี้
เพราะว่ามันมีพวกลูกปลาแล้วก็หมึกที่เต่าชอบอยู่ชุกชุม
แต่อย่างที่บอกว่าเต่ากระเนี่ยมักจะตื่นคน
ตัวนี้แปลกมากนอกจากไม่ตื่นแล้วเหมือนนัดคนทุกวันนะคะ
โมงถึงแปดโมงนะจะมากินหมึก
แล้วก็เย็นเอาเย็นค่ำเดี๋ยวมากินหมึกต่ออีกรอบนึงนะ
ไหว้มาหากินซะตรงเวลาอะไรขนาดนี้
ก็อยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะคะ

ก็อาจจะดึงดูดการท่องเที่ยวได้

คือเหมือนอย่างนี้มันเหมือนไหว้มาขออาหารใช่ไหม

ว่าคนจะให้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไป

เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะคะ เออเอาสิ